อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องฮือฮารับสงกรานปีนี้อยู่ที่บุรีรำ
แชร์กันรึ่มเลยเป็นรูปผู้หญิงผมสั้น
ดูแล้ววัยน่าจะยังเป็นเยาวชนนะคะ

เสื้อซีทูนี่คือมันมองทะลุผ่านเห็นแล้วคือไม่ใส่เสื้อในเลยอะค่ะ
แล้วมีการโพสต์ว่าไงยังไงนะ นักยิ้ม

คือยิ้มมันก็เป็นภาษาเฉพาะอะเนาะ
ก็คือนัดมีอะไรกันแบบนั้นนะคะ
โอ้โห คนคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เพียบ
เนี่ยคือหน้าตาดูแล้วยังไม่เกินยี่สิบอะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่มันนี่มันเสื่อมเสียนะ

ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นสาวประเภทสองค่ะ
สาวประเภทสองคนนี้ก็คือนายพานุพงศ์มีแก้ว
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำนี่แหละ
ก็เข้าพบตำรวจภูทรเมืองบุรีรำเมื่อวานนี้เลย
ไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะหลังจากที่เธอโพสต์ภาพนี้
แล้วก็ข้อความนัดยิ้มเนี่ยลงเฟซบุ๊ก
อย่างที่บอกว่าคือเป็นสาวประเภทสองที่
ก็มีการทำหน้าอกคือมีหน้าอกเหมือนผู้หญิงอะ

คือเขาก็คิดว่าเป็นผู้หญิงจริง

เป็นภาพที่ตกแต่งผ่านแอปพลิเคชัน

แต่ว่าเขาบอกที่เขาทำไปเพราะความคึกขนอง

ใช้สติในการเล่นด้วยนะคะโซเชียลเนี่ย
จะโพสต์จะพิมพ์อะไรลงในโลกโซเชียลคิดก่อน

ขอโทษคนไทยและชาวบุรีรำทุกคนด้วย
ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของจังหวัด
ก็ขอโทษทุกคนขอโทษสื่อออนไลน์
ขอโทษ พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
แล้วก็ขอโทษพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรำ
ที่ทำให้เสียชื่อเสียงทางจังหวัดค่ะ
ที่ทำไปก็เพราะความคึกขนองค่ะ

จริงแล้วเป็นกะเทยค่ะไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ

อืมแต่น้องเขาเสียงเหมือนผู้หญิงเนอะ
ก็เลยต้องมีการถามย้ำอีกนิดนึงว่าตกลง

ใช่เขามีหน้าอกคือก็เหมือนผู้หญิงจริงอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
ไม่ว่าจะคึกขนองหรือรู้เท่าไม่ถึงการ
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วยังไงก็ต้องโดนค่ะ
เป็นข้อหากระทำการอันควรขายหน้าแก่ธารกำนัน

ก็ถูกว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป

เล่นโซเชียลจะพิมพ์จะพูดจะโพสต์อะไรเนี่ย
ทุกอย่างมีผลของการกระทำกลับมาทั้งนั้น

ต่อให้บอกว่ารู้เท่าไปถึงการคึกขนอง

คุณก็ต้องรับผิดชอบกับการกระทำนั้นนะคะ